ให้ไปดูคลิปนี้ค่ะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
คนเข้าไปดูก็ตกใจกันใหญ่เป็นสาวมาเต้นคล้ายกับโคโยตี้

แต่ไปเต้นที่งานศพไปเต้นอยู่หน้าโรงศพเลยนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คของคุณมรกฏตันเจริญ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าคืนสุดท้ายเอาให้สุดไปแบงค์
จากการตรวจสอบคอมเมนต์แล้วก็โพสต์อื่นของเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ
ทำให้รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนของเธอ
ชื่อว่าภาคีนัยไทยวัฒนธรรมหรือแบงค์

ซึ่งเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเมื่อหกธันวาคมที่ผ่านมา
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ไปคุยเพิ่มเติมกับเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ

เขาบอกว่าสาเหตุที่มีสาวมาเต้นในงานศพ

ผู้ตายเป็นคนชอบความสนุกสนาน

ปีใหม่ที่จะถึงนี้มาฉลองกันที่บ้านนะ
เหมือนชวนเพื่อนเอาไว้ก่อนตายอะค่ะ
แต่ว่าสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวคนเล็กของผู้ตาย

อย่าขี่มอเตอร์ไซค์นะอย่าขี่มอเตอร์ไซค์นะรถจะชน

ผู้ตายไปหานางสาวมรกฏนี่แหละ

แล้วมันก็โอ้โหเกิดอุบัติเหตุจริงอะ

ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

คือวันนั้นอากาศหนาวมาก

แล้วเหมือนน้องจะสะดุดเหมือนถนนหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะเกิดยางน้องแตกหรือเปล่า
ไม่รู้แต่น้องเสียหลักเข้าไปที่เสาไฟ
คือแบบ คือไม่ทันไม่มี
คือทีเดียวเลยค่ะน้องก็ฟุบตรงนั้นแล้ว

คือมีเพลงงานบุญงานบวชงานอะไรไม่ได้เลยน้อง
เขาจะเป็นคนแรกที่แบบต้องออกไปแบบ
สนุกให้เพื่อนไปแล้วสนุกกันนะอะไรอย่างนี้

เราก็ต้องทำให้เขาได้สิ่งสุดท้ายอะพี่
ซึ่งใครเป็นญาติพี่น้อง

ครอบครัวทำได้ก็คือทำสิ่งนี้ให้ค่ะพี่
แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะลองสังเกตดีดี
มีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต

เช่นเสียชีวิตห้าธันวาคมช่วงห้าทุ่ม
จุดเกิดเหตุก็คืออีกห้าสิบเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
พิธีชาปนกิจก็เริ่มเวลาสิบห้านาฬิกา
ภรรยาผู้ตายบอกว่ามีลูกด้วยกันสองคนนะฮะ
คนหนึ่งเจ็ดขวบอีกคนนึงหนึ่งขวบนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงลูกตามลำพังนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่เขาชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
สนับสนุนเพราะว่าเราก็อยู่ด้วย
ก็มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้วเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการเปิดเพลงส่งท้าย
เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเผาศพด้วย